สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษา
ก็เลยมอบงบประมาณนะคะที่ใช้สำหรับสร้างห้องเรียน
และใช้สารสนเทศด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยนะคะ
ให้กับโรงเรียนอนุบาลสามเซน
เพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษที่
นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสามเสนต่างตั้งใจค้นคว้าข้อมูลเรื่องดาราศาสตร์
โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการค้นคว้า
ซึ่งการเรียนรู้ภายในห้องพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์
นักเรียนเพียงนำแท็บเล็ตไปสแกนที่ข้อความหรือรูปภาพที่อยู่ภายในห้อง
ข้อมูลทุกอย่างก็จะปรากฏบนหน้าจอแท็บเล็ต
ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านรูปแบบของการ์ตูน
ซึ่งนอกจากจะดึงดูดความสนใจจากนักเรียนได้เป็นอย่างดีแล้ว

จะทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจและกระตือรือร้น
ที่จะเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่านี้ค่ะ
หลังจากที่ได้งบประมาณมาจากกองสลาก
ก็ได้มาพัฒนาโรงเรียนให้มันมีสื่อการเรียนรู้ที่ดีค่ะ บางอั
บางอันก็มันก็จะมีแบบเป็นการ์ตูนใช่ไหมคะ
แล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็จะละเอียดเจาะลึกลงไปมากเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เพราะเข้าใจถึงการศึกษาที่กำลังก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด

จึงสนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้างอาคาร
รวมทั้งสื่อสารสนเทศต่างๆให้กับโรงเรียนอนุบาลสามเสน

ยังมีห้องเรียนคุณภาพและห้องสมาร์ทคลาสรูม
สามารถใช้เป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้
อยากเห็นเด็กเก่งดีมีความสุข
และเป็นเด็กที่ทันต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
ถ้าเรารู้จักนำเทคโนโลยีมาใช้ให้ถูกนะคะ
ก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นไม่ยากเลย
แต่ต้องนับว่าโรงเรียนอนุบาลสามเสนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่โชคดี
เพราะเรามีสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรายอมรับเหมือนกัน
ว่าก็ต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่ง

ผู้ใหญ่ใจดีที่อยากจะช่วยกัน

มันจะพาให้การศึกษาของประเทศเราเนี่ย
ทันต่อสังคมโลกในปัจจุบันนะคะ
แล้วเด็กของเราเนี่ยจะไม่ด้อยกว่าเด็กในประเทศอื่นใดเลย
การศึกษาในอนาคตไม่ได้อยู่แต่ในตำราเท่านั้น

จึงเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ

สามารถก้าวไกลและก้าวทันโลกแห่งการศึกษาในอนาคต
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน